คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปเหตุการณ์ออกมานะฮะ
พ่อตากับลูกเขยเนี่ยซึ่งจริงเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานนะครับ
และทีนี้โอ้โหกำลังทำร้ายร่างกายกำลังทะเลาะวิวาสชกต่อยกันฮะ
ชาวบ้านมาเห็นอยากจะแยกอยากจะห้ามแต่ห้ามไม่ได้
ตัวลูกเขยโดนพ่อตาเนี่ยทั้งต่อยทั้งกระทืบน่วมเลยนะฮะ
ดูคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ

นี่แหละฮะพ่อตาก็ตัวใหญ่กว่านะคุณ
เขยก็ตัวผอมบอบบางกว่าแล้วก็ลูกเขยเนี่ย
แม่ก็ไม่กล้าทำพ่อตาด้วยโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับ
มีพลเมืองดีนะฮะพยายามจะเข้าไปช่วย
แต่ตอนแรกพ่อตาบอกอย่ามายุ่งนะฮะ
แล้วก็พลเมืองดีก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็พ่อตาเนี่ยโอ้โหทำร้ายร่างกายลูกเขยดูสิแล้ว
เนี่ยเตะเนี่ยเตะป้าบเข้ากกหู
ลูกเขยหน้าทิ่มหัวทิ่มแล้วก็สลบเลยนะคุณ

ทีนี้ครับพลเมืองดีตัดสินใจเข้าไปห้ามดึงตัวพ่อตาไว้
ส่วนลูกเขยเนี่ยก็บาดเจ็บนะฮะ
มีพลเมืองดีอีกคนก็หามไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา

ทีมข่าวเลยเดินทางไปพูดคุย

กับคนที่ถูกทำร้ายร่างกายครับผู้ที่เป็นลูกเขยนะฮะ

คือนายวัชรกรลูกเขยในคลิป

จะออกจากโรงพยาบาลมาคุณ

มีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งเดินกระโผลกกระเพกมาแบบนี้
หน้ากากอนามัยให้นักข่าวดูฟันฟันยังโยกอยู่เลยนะฮะ
นายวัชรากรเล่าให้ฟังบอกว่าเขากับภรรยาอยู่กินกันมาประมาณหนึ่งปีแล้ว
แต่ว่าก็ทะเลาะกันนะอันนี้ก็ยอมรับทะเลาะกันมาโดยตลอดนะครับ
แต่ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายฝ่ายหญิงหรือว่าลูกสาวของพ่อตาเลย นะครับ ค่ะ
เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
ตัวเขาเองเขาจับได้ว่าภรรยาแชทคุยกับผู้ชายคนอื่น
ทีนี้ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วก็ผลักกันไปผลักกันมาจนภรรยาล้มลงกับพื้น
จากนั้นมีคนโทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
แต่พอตำรวจมาถึงภรรยาบอกว่าไม่ต้องมายุ่ง

โดยบอกว่าเดี๋ยวพ่อของฉันก็คือพ่อตาของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะมาเคลียร์เองตำรวจไม่ต้องยุ่ง

อ้าวตำรวจก็กลับสิฮะ ตำรวจก็กลับไป
ตอนค่ำพ่อตามาถึง
พ่อตาก็มาถามเลยเกิดอะไรขึ้น
ลูกสาวก็ฟ้องไงบอกโดน
โดนสามีทำร้ายร่างกาย
ทีนี้ครับผู้เป็นพ่อก็ไม่ไหวใช่ไหมคุณ
ลูกสาวฆ่าใครมาทำร้ายข้าเลี้ยงดูธนุถนอมมาอย่างดี

ทีนี้ก็เลยโดนยำเละแบบนี้เลย

ก่อนหน้านี้เคยพยายามจะขอเลิกกับภรรยามาแล้ว
แต่ก็ถูกพ่อตาข่มครูไม่ให้เลิกกัน
บอกว่าหากทำให้ลูกสาวเราเสียใจลูกสาวข้าเสียใจนะ
หาเรื่องเข้าตัวแท้ขู่ไว้แบบนี้
หมดอนาคตนะถ้าเองเลิกกับลูกสาวข้าเนี่ย

ทีนี้ฝั่งลูกเขยคนนี้ผู้บาดเจ็บคนนี้ก็บอกว่า
พ่อตาทำรุนแรงเกินไป จะต้องขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วก็ถ้าเรื่องคดีก็ว่ากันไปเป็นคดี อาญาทำร้ายร่างกายใช่ไหมฮะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องจะเลิกลากับภรรยา เขาก็ตัดสินใจแล้ว
เขาคงต้องแยกทางกันก่อน นะฮะฟังเสียงเขาหน่อยครับ ค่ะ
พอมันเกิดเหตุการณ์นี้เราเราคิดว่ายังไงอะความรู้สึกของเราอะ
เสียใจคือเขาไม่ฟังไม่ฟังฝ่ายชายพูด
ไม่ฟังแบบเหตุผลเลย
คือมาเสร็จก็ดึงไปเล่นเลยต่อยต่อยตีเลย
คือเขาได้พูดอะไรกับเราไหม

ผมขอผมขอเขายิ่งยิ่งทำยิ่ง
ก็ต้องเลิก เลิกกัน ต้องเลิก
ลงแล้ว ลงแล้ว

ยืนยันจะดำเนินคดีกับพ่อตาให้ถึงที่สุดนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการออกหมายเรียกพ่อตามาสอบปากคำ
แล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แต่ว่าคุณผู้ชมเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปกันนะ

แต่ทีนี้ถ้าพ่อตาไปพบตำรวจแล้วพ่อตาเขาว่ายังไง
ว่าสมมุติลูกเขยมาทำร้ายร่างกายลูกสาวเรา
มันก็ต้องเป็นเรื่องเป็นคดีอีกคดีหนึ่งแล้วนะครับ